เลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โดยมีใจความสำคัญว่าในฐานะที่นายกล้องศักดิ์ก็เป็น
นายทะเบียนตามกฎหมายก็ขอให้ช่วยพิจารณาแต่งตั้งกรรมการมาดูแลการเลือกตั้ง

หรือบุคคลภายนอกที่มีความสุจริตเที่ยงธรรม
และไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับสมาคมกีฬาฟุตบอล
ให้เป็นผู้ที่มีอำนาจในการจัดการเลือกตั้ง
เพื่อการดำเนินการเลือกตั้งในครั้งนี้ให้เป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมนั่นเอง

สำหรับข้อบังคับลักษณะการปกครองของสมาคมระบุเอาไว้ชัดเจนนะฮะ ค่ะ
ในข้อที่ ยี่สิบหกจุดสอง ในหัวข้อการเลือกตั้งว่า
ในการเลือกตั้งของสมาคมให้ดำเนินการภายใต้เงื่อนไขตามระเบียบการเลือกตั้งของสมาคมที่สภากรรมการ
กำหนดโดยการเห็นชอบของที่ประชุมใหญ่
ซึ่งทางสมาคมได้ออกระเบียบเลือกตั้งมาในช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เอง
คือกฎมันก็มีเอาไว้รองรับแต่ยังไงซะก็ต้องดูว่าความเหมาะสมมันเป็นยังไงนะฮะ

อีกเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นสำหรับการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะคะ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้